ทำให้ข้อมูลซึ่งเป็นบัตรประชาชนของลูกค้าที่ไปเปิดเบอร์ใหม่เนี่ย
หลุดรอดออกไป คนเข้าไปดูได้ไปดาวน์โหลดได้นะคะ
แล้วก็มีการผู้สื่อข่าวก็เอาเรื่องนี้ไปสัมภาษณ์นะคะ
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัย
เพราะว่าเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นเอกสารแสดงตัวของประชาชน

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ปล่อยให้ข้อมูลของลูกค้าที่เปิดซิมมือถือใหม่รั่วไหลออกไป
บอกเป็นเพียงข้อมูลหน้าบัตรประชาชนเท่านั้น
เรื่องนี้ค่ะก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยโพสต์ถึงความเห็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
บอกว่าทำไมถึงมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยก็ย้ำลงไปอีก
บอกว่าเรื่องนี้ที่บอกว่าไม่เป็นเรื่องใหญ่
เพราะข้อมูลเชิงลึกที่อยู่ในบัตรประชาชนไม่ได้หลุดออกไปค่ะ
เพราะว่ามีระบบป้องกันข้อมูลส่วนตัว
ไม่สามารถมีใครเข้าถึงได้

เพราะหากเจ้าหน้าที่คนไหนมีส่วนทำให้ข้อมูลของประชาชนรั่วไหล

ทันทีที่คำสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัย

ก็มีการโพสต์แสดงความคิดเห็นในเชิงตำหนิ

ส่วนใหญ่มองว่าข้อมูลเพียงหน้าบัตรก็เพียงพอแล้ว
ที่จะเอาไปต่อยอดในการทำธุรกรรมได้เกือบหมด
อกจากนี้ยังมีบางรายตั้งข้อสงสัยต่อคำให้สัมภาษณ์
ดูเหมือนจะเป็นการปกป้องเอกชนรายนี้มากเกินไปด้วย
นี่ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะของคนในโลกออนไลน์นะคะ
ได้เข้าชี้แจงข้อที่จริงกับสำนักงาน
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากศธช.
ยืนยันว่าข้อมูลที่หลุดไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ราย

เพราะงั้นอันนี้ก็เป็นบทเรียนหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าคนที่แฮ็กเข้ามามันเป็นข้อมูลปิดเหล่านี้

ค่ะสำหรับมาตรการดูแลลูกค้าหลังจากนี้ไป
แจ้งเตือนลูกค้าทั้ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ราย
และแจ้งให้ทราบถึงมาตรการต่างในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
โดยข้อมูลของลูกค้าที่หลุดออกไปเนี่ยไม่สามารถแฮ็กข้อมูลได้แล้วนะคะ
ขณะนี้เองยังไม่มีลูกค้าแจ้งเข้ามา
ว่าได้รับความเสียหายจากการถูกเข้าถึงข้อมูลดังกล่าว
แต่ถ้าหากมีผู้เสียหาย
จะทำการแจ้งความเพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิ์ของลูกค้า
ในทางกฎหมายต่อไปค่ะ